มีจดหมายข่มขู่ที่เขาได้รับไปนะครับฉบับหนึ่งแต่ว่าเราเอาเลขคดีตัวนี้มาให้ทางกองปราบปรามเนี่ยตั้งชุดสืบสวนเข้าไป
คลี่คลายคดีนี้ให้หน่อยไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจตำรวจในท้องที่นะ
แต่อยากให้กองปราบช่วยสืบอีกแรงหนึ่งเพราะผมรับไม่ได้นะครับ
กับการที่เขาเป็นข่าวดังทำไมตำรวจปล่อยให้มีการข่มขู่คุกคามพยาน
ถ้ามันเกิดขึ้นกับใครแม้แต่นักข่าวหรือประชาชนเนี่ย
เป็นข่าวแล้วยังมีการคุกคามพยานได้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
มาร้องกองปราบว่าหนึ่งจะกลัวคดีมันไม่คืบหน้าคือเขาจะกลัวเขาช่วยกัน
ครับไม่สบายใจไม่สบายใจแต่คำพูดของเขาออกมามันก็น่าฟังอยู่
แต่ว่าในส่วนเราคิดมันก็มองในมุมอีกมุมหนึ่งเขาสีเดียวกัน
ก็กลัวกลัวเขาช่วยกัน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เรามาพูดพูดคุยกันเนี่ยนะคะ
เพราะว่า มันยังเป็นข่าวอยู่อ่าถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนี้จะทราบได้ว่า
มีการให้ออกจากราชการตำรวจหกนายไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนวินัยร้ายแรงนะคะ ในขณะที่ตามข่าวทางชุดตำรวจเองก็ยังปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
แต่ที่เราไม่ได้คุยกันมาเพราะว่ารายการหยุดไปสามวันนะคะ
เชียร์วอเล็กบอลกันแล้วก็พรุ่งนี้จะหยุดอีกวันหนึ่งด้วย
วันนี้เรามาแค่วันเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาถามความคืบหน้าเลยว่า
ตกลงเรื่องนี้ถือว่าจบแล้วไหมพอแล้วไหมยังต้องไปกองปราบอีกหรือ
หรือว่าจริงแล้วทางสอนอพื้นที่เขาก็น่าจะทำได้ไปได้ดี
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่รับรู้แล้วสื่อรับรู้แล้วสังคมช่วยกันติดตามนะคะ
วันนี้คุยกันสองท่านค่ะคุณผู้ชมค่ะท่านแรกก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมอีกหนึ่งท่าน
คุณพ่อก็คือคุณศักดิ์ชัยแน่นอุดรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ แม่ไม่ได้เจอกันก่อนหน้านี้นะคะ
ตั้งแต่ช่วงเป็นข่าวต้นต้นแต่ว่าตอนแรกเหมือนข่าวจะจะจบแล้วเหมือนกัน

คือทันทีที่มันมีจดหมายขู่ขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยหยิบเรื่องนี้เข้ามาดู
เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้สนใจอะไรมากก็คิดว่าเป็นการสู้กันไปตามกระบวนการยุติธรรม
คนหนึ่งบอกว่าถูกยัดอีกคนนึงเรียกรับสินบนก็ว่าไปตามกระบวนการ
แต่พอเมื่อวันศุกร์มีจดหมายขู่ออกมา

แต่พอมีจดหมายขู่ออกมาหลังจากที่ไปร้องเรียนสื่อมวลชนหลังจากที่ปรากฏเป็นข่าว

เป็นเรื่องใหญ่มากที่คนในกระบวนการยุติธรรมทุกฝ่ายต้องเข้ามาดูแล้ว
ทำไมคนที่มีปัญหากับเจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะผู้บังคับใช้กฎหมาย
คือตำรวจเนี่ยและก็เป็นชุดสืบสวนเนี่ยถึงได้ถูกข่มขู่คุกคามได้
ถ้าแบบนี้เราไม่มีหลักประกันสิทธิเสรีภาพในความปลอดภัยเลย เลยอืม
จึงต้องวิ่งมาที่กองปราบปรามให้ช่วยตรวจสอบอีกแรงนึง
แต่อย่างที่ทนายรณรงค์ก็บอกเองว่าจริงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับการทำงานของสอนอพื้นที่

คุณไม่ได้มีปัญหากับสอนอพื้นที่แล้วจะให้กองปราบรับไปทำไมคะ

ก็สอนอพื้นที่ยังไม่ได้คำตอบว่าจดหมายขู่มีต้นตอมาจากไหน
ได้รับจดหมายขู่วันศุกร์แจ้งความในวันนั้น
แล้วก็จนถึงวันอังคารก็ยังไม่มีคำตอบว่าต้นตอมาจากไหน
ทีนี้คำที่บอกว่าเรื่องมันยังไม่จบ
นอกเหนือจากมีเรื่องของจดหมายขู่นะคะมีอะไรอีกบ้าง
ที่คิดว่ายังต้องพูดกับคดีนี้อยู่

ยังเป็นแค่การย้ายแล้วก็รอตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง

ก็ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็สั่งให้ออกเลย
หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าจุดนี้เราพอใจ
เราพอใจว่าเราประชาชนได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยยังรอผลบางอย่างอยู่เพิ่มเติมอยู่เหมือนกัน

ผลการสอบสวนเบื้องต้นว่าใครทำผิดอะไรยังไงบ้าง
แต่ว่าความคืบหน้ายังไม่ได้มีบอกว่าทางชุดที่ถูกกล่าวหา

คือต้องไปค้นประวัติของแต่ละนายแต่ละแต่ละแต่ละท่านอีกไหมในในทีมนี้อะ
แล้วก็ยังไม่ได้รับคำตอบมาอย่างหนึ่งนะครับว่า
ถ้าเกิดว่าเขามีพฤติการอย่างที่ประชาชนร้องเรียนไปเนี่ย

เพราะงั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันไปตรวจสอบทรัพย์สินด้วย
ถ้าตามข่าวเนี่ยเขาไม่เคยมีประวัติไม่ใช่เหรอคะ?

แต่ว่าวันนี้เขามีเรื่องเกิดขึ้นก็ต้องไปตรวจสอบให้

อันนี้คือสิ่งที่เป็นมุมมองของทนายรณรงค์นะ

ที่เราจะเอาคำตอบตรงนี้

กับหน่วยงานที่จะรับเรื่องต่อจากตำรวจอีกทีนึง
จะไปเรื่องผู้มีอิทธิพลเลยเหรอคะ?

มันไม่ได้จบแค่แบบทุจริตในภาครัฐ

ทันทีที่เราไปที่กองปราบปรามปรากฏว่ามีคนที่เขาอ้างว่าถูกตำรวจชุดนี้
กระทำต่อเขาติดต่อมาหาผมด้วย
บางคนเป็นเจ้าหน้าที่ในราชการ

เขาจำคนหนึ่งได้หนึ่งในนั้นเขาจำได้

ทีนี้มาที่คุณศักดิ์ชัยค่ะคุณพ่อ

หรือมีอะไรผิดปกติอยู่ไหมที่บ้านที่ร้าน
ก็หวาดกลัวเหมือนกันกลัวเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้าย ก็กลัว อืม
คือแต่เมื่อมองมุมกลัวความความไม่ปลอดภัยตอนที่ไปอยู่เขาไปอยู่มุมมืดเราไม่เห็น
ก็เสียวตอนนี้แต่ซึ่งหน้าเขาไม่ค่อยกลัวหรอก
ไม่กลัวคือไม่กลัวซึ่งหน้า
ที่ไม่กลัวเพราะอะไรคะเอาแบบถ้าซึ่งหน้าไม่กลัวเพราะ
เพราะเราคือเราคิดว่าเกิดมามันก็ตายอยู่ครั้งครั้งเดียวแล้ว

ถ้าเอาซึ่งหน้าผมไม่กลัวกลัวแต่รับหลัง
กลัวรับหลังรับหลังที่ว่าตอนเราไม่เห็นเราคือเราไม่เห็นใครเลย
ถ้าสมมุติเอาจากที่ทนายรณรงค์เล่านะคะคุณพ่อ
คือในขั้นตอนในการร้องเรียนแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
สิ่งที่ทำให้กลัวขึ้นมาอีกครั้งก็คือ

หลังจากจดหมายเนี่ยในสัปดาห์นี้มีอะไรเพิ่มไหมคะ
มีเบอร์โทรศัพท์แปลกมีข้อความแปลก
มีใครติดต่อผ่านมาที่ร้านฝากคนอื่นมาบอก
ติดต่อผ่านโซเชียลมีเดียมาหาลูก

เพราะผมเล่นผมเล่นเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น

ไม่มีลูกถ้ามีลูกจะมาบอกคือยังไม่มี
ซึ่งน้องสองคนก็ยังไม่ได้มีใครบอกว่าโดนอะไร

ไม่มีใครมาที่ร้านปลาของ
จดหมายเสียบกระดาษอะไรใดทั้งสิ้น
คือพยายามจะลองถามว่าจากจดหมายฉบับนั้น

ยังยังไม่มีเพิ่ม ยัง ไม่มีเพิ่ม นะคะ

มันเงียบแปลกไหมหรือว่าไม่ได้ระแวงอะไร
ก็ว่าไปตามที่ตำรวจเขาจะจัดการกัน
คือก็กลัวจะเรื่องจะเงียบเพราะอะไร
กลัวผมมองกลัวเขาช่วยกัน

เพราะถ้าเกิดทั้งไม่ออกรายการผมก็ยังไม่สบายใจ

เขามีเส้นมีสายเขาต้องกลับไปอยู่ที่เดิม

ที่ว่าผู้บัญชาการเขารับปากผมว่า
เขาจะดูแลเรื่องนี้ให้ให้ความเป็นธรรม

ผมว่าเรื่องราวเขาจริงผมเขาถามผมมาแล้ว

ครับ ซึ่งเอาจริงจริงแล้วเนี่ยนะคะ

ไปร้องกองปราบให้ช่วยอีกแรง

แต่คือความสัมพันธ์มันไม่ได้เปลี่ยนนะคะคือเขาก็ยังมี
อยู่ในวงการสีเดิมของเขานะหรือคุณพ่อว่า
มันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าตำรวจจริงใจหรือยังไง
หรือเราคิดยังไง คือเขามีพี่น้องเป็นตำรวจ

ก็เรื่องของเขาอ๋อหมายถึงถ้าจะช่วยกัน

เรื่องของเขา คือคำพูดของใครที่ผ่านมาในช่วงในช่วงนี้
ที่คุณพ่อรู้สึกว่ามั่นใจแล้วรอได้
รอกระบวนการสอบวินัยร้ายแรงได้ รอได้รอได้
ฟังคำพูดใคร ยังไม่ยังไม่มีคำตอบมาเลย

ทนายรณรงค์คะการออกจากราชการไว้ก่อน
คืออันนี้คือออกเพื่อรอสอบหรือยังไงหรือออกไปเลย
คือเขาดูเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันน่าจะมีเขาโครงความจริง
เขาเลยให้ออกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอผลการสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะได้มีคำสั่งลงโทษอย่างชัดเจน
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกจากราชการง่ายนะครับต้องบอกก่อน
คือไม่ใช่ว่าวันนี้คุณพ่อไปร้องปุ๊บแล้วเขาจะให้ออกตอนเย็น
ไม่ใช่นะครับมันมีขั้นตอนมันมีระเบียบของข้าราชการตำรวจอยู่
ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบานท่านทำเนี่ยคือทำตามกฎหมาย

ฉันยืนยันตามรายชื่อที่ออกมานะคะว่า
ตกลงเป็นหกนะคะตำรวจหกนายนะ
แล้วก็เป็นพลเรือนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยสี่นะ

นายที่ว่านี้เนี่ยสังกัดเดียวกันหมดคือนครบานหนึ่งใช่ไหมคะ?

แล้วก็ยศที่สูงที่สุดคือพันธุ์ตำรวจตรี

ทีนี้เวลาที่เรียนต้องมาทางนี้ก่อน
เพื่อมาเสริมข่าวคุณพ่อที่มีคนติดต่อทนายรณรงค์มาว่า

กับที่คุณพ่อศักดิ์ชัยโดนเนี่ยนะคะ
เขาโดนชุดนี้คือครบหกคนนี้เหรอ?
เฉพาะบางคนเขาบอกเขาจำหน้าคนคนนี้ได้

แล้วบางคนก็มีภาพเป็นคลิปวิดีโอด้วย

ตอนที่เขาพยายามพาไปที่จุดที่เขาเรียกเงินเนี่ย
แต่เขารอดมาได้เพราะว่าพอมีการตรวจค้นรถยนต์

ครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องนี้เนาะ
แต่ทีนี้ที่จะบอกคือเขาจำบางคนในชุดนี้ได้
เขาบอกเขานั่งดูทีวีเขาน้ำตาไหลเลย
เขาเคยถูกกระทำมาอย่างรุนแรง
จากชุดนี้เหรอ เอ๊ะตกลง ที่ตำใช่เขาเป็น เขา เป็นผู้หญิงด้วย

แต่ว่าชุดนี้ถ้าสมมุติเป็นไปตามที่เขาเล่านะคะ
ถ้าจริงเนี่ยคือที่รอดมาก็ว่าเพราะว่าเหยื่อเป็นข้าราชการ
เขาเห็นบัตรข้าราชการตัวใบหนึ่งเขาก็เลย

ทีนี้คนที่อยู่ในชุดนี้เนี่ยนะคะ
เอาจริงแล้วเนี่ยถ้าดูจากยศเนี่ยคนก็สงสัยที่พันธุ์ตำรวจตรี
ว่าเป็นคนที่กำลังพูดถึงไหมว่ามี

คุณพ่อนับตั้งแต่ที่เป็นข่าวออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
คุณพ่อรู้ข้อมูลบ้างไหมว่ามีใครแถวบ้าน
หรือไกลจากบ้านเราที่โดนเหมือนพ่อมีไหม?

เขาโดนแบบนี้คนแถวมันก็เขตพื้นที่เดียวโรงพักเดียวกัน
เขาโดนเขาบอกโดนอย่างนี้แต่ว่าเขาทำจริง
เขาทำจริงแต่เตะเขาซ้อมเขา

แต่แล้วตอนนี้บางครั้งเขาทำจริงแต่จับยาไม่ได้ยัดยัดยาให้เขาตั้งข้อหาให้เขา

เขาทำก็เขาทำจริงแต่ว่าเขาทำเกินกว่าเหตุ

คือจริงมันมีวิธีปฏิบัติในการจับกลุ่มอยู่ใช่ไหม
ความหมายคือแบบนี้คือเอาล่ะเขาผิดจริงก็คือว่าไปตามโทษ

ยัดยายาเขาบอกแต่ผมไม่รู้เหตุการณ์นะ

เขาบอกว่ายาเนี่ยแต่บางทียัดยาให้เกินปริมาณข้อหาเสพ

ถ้าไม่เรียกเงินเขาก็จะยัดให้มันไปติดคุก
คือหมายถึงยังไงคือคนที่เล่าให้คุณพ่อฟังเนี่ย
บอกว่าเขาเสพหรือว่าเขาขาย

เขาขายแต่มันไม่มีของกลางกับเขาจับไม่ได้

คือที่เขาเล่าให้พ่อฟังคือเขาบอกว่าเขาขาย

แต่ณตอนที่ไปจับมันไม่ได้มีปริมาณยาไปถึงระดับขาย

ใช่ไหมคะมันจะต้องมีปริมาณยาแค่ระดับเสพ

แต่ทีนี้เขากล่าวหาตำรวจชุดนี้ให้พ่อฟังว่า
ชุดนี้มายัดจำนวนให้มันขึ้นไปเป็นข้อหาขาย

แต่ผมไม่ตอนนั้นผมไม่ได้เหตุการณ์เพียงแต่ผมรับรับถ้าถามผมอย่างนี้ผมผมก็ไม่รู้ว่า
ไม่เอาเท่าที่เราเข้าใจคือเขาพยายามจะสื่อว่าเขาถูกทำร้าย

แล้วก็โดนยัดปริมาณยาณเวลาที่จับเกิน

คำถามคือตอนที่เขามาเล่าให้พ่อฟังเขาพูดว่าชุดนี้เลยหกคน
หรือเขาจำได้บางคนเหมือนที่ทนายรณรงค์เขาบอกว่า
เขาบอกวรพลชื่อวรพล

วรพลเอ่ยชื่อวรพลคนเดียวแต่ไม่เอ่ยเขาไม่เอ่ยชื่อคนที่เหลือ
เอ่ยชื่อวรพลคนเดียวเขาฉายาว่าจอมโหด

อ่าค่ะทีนี้กลับมาคุณพ่อจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
เท่าที่ตำรวจบอกที่ครอบครัวคุณพ่อตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้ว

ตามจากข่าวเหมือนกันยังไม่บอกไม่โทรมาบอกแล้วไง
เพียงแต่ให้ผมให้การปากคำให้ชี้ในรูปภาพ
วันวันผู้ต้องหามอบตัวก็ยังไม่ได้ชี้ตัวผู้ต้องหาเลย ชี้ชี้ตามตามรูปภาพ ตามรูปภาพ คือคือผมจำหน้าได้หมดอะ คือผมอยู่นั้นผมอยู่คือผมมาคุยกับเขาผมจำหน้าได้หมดวันผมเอาขึ้นห้องผมก็จำหน้าเขาได้ อ่า อ่า ค่ะ อืม
ไอ้คนที่โดนหมากัดเขาเอาบัตรผมไปกดคอม

แล้วคนที่จะซ้อนท้ายเอาลูกสาวซ้อนท้ายมาเนี่ย
เขาไปให้คำสุภาพที่ร้านผม
แฟนผมก็นั่งอยู่นั่น ค่ะ
แล้วก็ ตำรวจก็ไม่ได้ติดต่อผ่านทนายทนายเอก

มีขั้นตอนใดเกิดขึ้นบ้างจากข่าวเหมือนกัน

คือตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาต้องสอบสวนแล้วก็ส่งเรื่องต่อให้ทางหน่วยงานอื่น

ถ้าเป็นกรณีที่เจ้าที่ของรัฐกระทำความผิด

วินัยเนี่ยรองผบชนเป็นคนดูเป็น ประธานชุดครับ

ก็จะไม่ใช่ตำรวจก็จะต้องเป็นปปท.
ถูกต้อง ก็คือหน่วยงานที่ตรวจทุจริตในภาครัฐ
ถูกต้องครับ ซึ่งเวลาหน่วงช่วงนี้มันมันกินเวลานานประมาณเท่าไหร่คะ

ก็จากประสบการณ์ที่เรามีการทำคดีเกี่ยวกับมีปัญหาตำรวจกับเจ้าที่ประชาชนเนี่ย

แต่เราก็หวังว่าคดีนี้จะไวนะ เพราะคดีนี้เป็นคดีดัง
ถ้าวินัยร้ายแรงออกวินัยร้ายแรงต้องออกก่อนถูกไหมคะ?

ถ้าวินัยร้ายแรงออกแล้วมันมีผลต่ออาญาไหม
เช่นนะเช่นผิดวินัยร้ายแรงแปลว่าอาญาผิดแงเลยอย่างนี้

แยกส่วนกันวินัยก็คือของตำรวจเขาดูเรื่องความผิดแล้วเขาตรวจสอบกันภายใน
แต่เรื่องของอาญาก็ว่ากันตามกระบวนการกฎหมายปปทอีกฉบับหนึ่งแยกส่วนกันเลย
เพราะฉะนั้นต่อให้วินัยร้ายแรงจบไม่ได้แปลว่าอาญาจะต้องเป็นไปในทางเดียวกัน
ถูกต้องอันนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสารศาลท่านจะเป็นผู้พิจารณาอีกทีนึง
ส่วนทางวินัยเนี่ยอันนี้คือผู้บังคับบัญชาเพราะเป็นเรื่องของสายงานบังคับบัญชากัน
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวนี้เนี่ยคือสาเหตุที่ช่วงแรกเราไม่ได้คุยเรื่องเรื่องที่ตั้งแต่เกิด
ก็เลยมาคุยไอ้ล่าสุดก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลงรายละเอียดกันว่าตกลงคดีนี้มันจะไปในทิศทางไหน
แล้วเอาตรงๆนะคะคือถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปมันก็มีข่าวดังอยู่บ้างที่พูดถึงการยัดข้อหายัดยาเสพติดก็มีให้ได้ยินอยู่บ้าง
คำถามคืออันนี้เกิดในพื้นที่ส่วนกลางเลยนะคะ ของกรุงเทพด้วย จะเป็นไปในทิศทางไหนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเท่าที่เอาเอางี้เท่าที่เราทราบเนี่ยนะคะคือว่าในชุดตำรวจหกนะคะแล้วก็เป็นพลเรือนสี่เนี่ยนะคะ
ขอพูดเฉพาะในส่วนของตำรวจซึ่งเป็นข้าราชการก่อนเนี่ยนะคะคือเหยื่อเวลาพูดถึงอ้างเนี่ยมักจะพุ่งมาที่ดาบอยู่คนหนึ่งนะคะ
ไม่ได้พูดถึงพันธุ์ตำรวจตรีด้วยซ้ำไปนะคะ

คำถามคือตอนที่ไปให้ปากคำไปให้ข้อมูล
มันมีอะไรทำให้เห็นไหมว่าเหมือนมีประวัติอยู่แล้ว

รู้จักอยู่แล้วว่าบางคนในชุดนี้

มีคนติดต่อเข้ามาบอกว่าเคยโดนกระทำเหมือนกัน
ตอนนี้ก็พยายามให้พวกเขากล้าแสดงตัวกัน
เพราะว่าต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปให้ทาง
ท่านผู้บังคับบัญชาทางนครบานท่านได้ทราบ

อยากให้ให้ทางตำรวจรับรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น จริงๆแล้วตำรวจเท่าที่สอบตำรวจทราบไหมคะว่าบางคนมีประวัติคือตามข่าวบอกว่าไม่ได้มีประวัติทำอะไรผิดนะอะแต่ว่าทราบไหมว่ามันมีลักษณะแบบนี้ว่ามีคนที่
มารถบอกได้ว่าเขาโดนอย่างนี้ ถ้าเขาถ้าเขาไม่เคยเข้ามาร้องเรียนไม่เคยมาแจ้งตำรวจ

บังคับบัญชาก็จะไม่ทราบก็จะไม่มีประวัติ
เพราะงั้นโดยขั้นตอนระเบียบข้าราชการตำรวจก็ต้องเข้ามาแจ้ง
ซึ่งบางคนก็ต้องให้ข้อมูล

นี่ดูท่าทางไม่ออกตกลงกลัวหรือไม่กลัว
คือก็กลัวตัวกลัวเหมือนก็ได้มันเกิดมาแล้ว
เรื่องมันเกิดแล้วก็ต้องสู้ คุณพ่อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สิบ วันที่เก้า
ยังไม่ขึ้นวันที่สิบใช่ไหม มันเป็นวันหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วที่เกิดเหตุเที่ยง
คือไล่เรียกกันแหละเก้าข้ามสิบนะ

เมื่อคุณพ่อทราบชื่อของทุกคนแล้วนะ

คือใครที่ดูมีบทบาทที่สุดในชุดที่ไป
แม้กระทั่งรวมอีกสี่คนที่เป็นพลเรือนด้วยนะ

เหมือนกับคุมสถานการณ์แบ่งหน้าที่

แล้วดาบวรพลกับคนชื่อต่อ
สารวัตรนี่เขาเป็นคนจะตั้งข้อหา

ตำรวจเนี่ยตำรวจเนี่ยมีดาบอยู่

พลเรือนที่บทบาทออกมาแสดง

เขาไอ้คนชื่อต่อเนี่ย

ให้เรากลัวแล้วอ้างบัตรเป็นตำรวจ

แต่งตัวเหมือนตำรวจมาดเหมือนตำรวจ

คือมันมาดแล้วคือแบบแต่งตัวนอกเครื่องแบบอะ
มาใส่ขับรถแผ่นป้ายทะเบียนไม่ใส่

เขาเคยไปแจกซองงานแต่งผมอยู่
งานแต่งผมคนนี้คนชื่อไอ้ชื่อต่อเนี่ย

เดี๋ยวที่คุณพ่อบอกว่ารู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไง
คือรู้ตั้งแต่ก่อนมาเจอเหตุการณ์นี้
ครับรู้ว่านึกว่าเขาเป็นตำรวจ อ๋อนึกมาตลอดว่าเขาเป็นตำรวจ อ่า รู้จักรู้จักกันอีท่าไหนไปแจกซองงานแต่งได้คะ ครับ พอเรื่องแดงออกมา คือวันนั้น

คนในซอยเขาเปิดร้านร้านล้างรถ

เขาก็เลยพาไปกินข้าวร้านที่ร้านผมก็เลยคุกคีกัน

คือรู้จักกันก่อนหน้านี้ในฐานะเขาเป็นลูกค้า ครับ

อีกคนที่เป็นพลเรือนที่มีบทบาทคือ
โดนหมากัดเนี่ยเขา

กับข้าวที่ร้านผมน่ะคือผมเห็นหน้าเขา อ่า
วันหมากัดเขาก็บ่น บ่นหมากัดเขาแล้วถ้าเกิดผมติดคุกแล้ว อ่า
เขาใครรับผิดชอบเขาผมบอกเป็นเรื่องไม่กลัวหรอก
ผมรับผิดชอบผมบอกผมบอกคือในใจนะไปไปถาม
ผู้กองจักรีที่สนพญาไทเรื่องหมากัดคดีหมากัด
หมาตัวนี้กัดคนผมเสียแปดพัน ผู้กองกีเป็นเจ้าของหมากัด อืม อ่า
ผมตั้งฉายาเขาผู้กองหมากัด ครับ คน คนคนนี้คนที่โดนหมากัด
ครับเขาบ่น จะบอกว่าเขามีบทบาทในลักษณะแบบไหนคะ
คือเขาบอกว่าครูว่าเอาบัตรประชาชนผม ไปกดคอมถามหาบัตร
โดยเขาอ้างตัวไหมว่าเขาเป็นตำรวจ ไม่อ้างตอนนี้เขาไม่อ้าง
แต่คนแรกอ้าง อ้างไหมหรือเราเข้าใจไปเอง คนแรกอ้าง เข้าใจว่าเป็นตำรวจ
คือ คำพูดของเขาคำพูดของเขาเขาอยู่ในวงการเข้าใจว่าเป็นตำรวจอยู่แล้ว อ่า
ผมไม่รู้ว่าเป็นตำรวจไม่รู้ตำรวจ แต่ตอนเกิดเหตุเขาอ้างไหมว่าเขาเป็น
ไม่ได้อ้างตอนมาอ้างตอนที่ว่าตอนที่ว่าขู่ผมแล้วจะเอาบัตรบัตรตำรวจมาอ้าง
ผมว่าเขาทำงานมายี่สิบปีเป็นบัตรตำรวจ
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมก็ไม่รู้นะ
คือว่าเราเข้าไปอยู่ชุดนั้นแล้วผมก็นึกว่าเป็นตำรวจผมก็
หรือว่าไม่รู้ว่าเป็นนิ้วแต่งตัวเหมือนตำรวจ อ่าสองคนนี้ที่ดูมีบทบาทหน่อย
ใช่ไหมคะแต่แต่ก็คนรู้จักกันมาก่อนเนอะ
คนเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน คุณพ่อจะเพิ่มอะไร ครับ
คนคนชื่อชื่อบอมเนี่ยไปให้คำไม่สุภาพผมที่ร้าน
จำหน้าได้เขาก็ไปให้คำไม่สุภาพผม แล้วคนที่ชื่อบอมเนี่ยเคยรู้จัก
ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ไม่เคยเป็นลูกค้ามาก่อน ไม่เคยมาเป็นลูกค้า
ไม่เคยรู้จักต่อต่อต่อกันไม่มี เพราะฉะนั้น ไม่เคยไม่รู้จัก คือตามที่วันวันที่เขาไปให้ไม่คำสุภาพผมที่ร้าน
ก็เห็นหน้าวันในวันนั้นเลย อืม สองคน คุ้นหน้า อีกหนึ่งไม่คุ้น ครับ ไม่คุ้น
แต่ที่ดูมีบทบาททางฝั่งสี่คนพลเรือนเนี่ยคือมีสองคน อ่า ครับ
มาทางฝั่งตำรวจหกนายบ้างหกนายเนี่ยถามอีกทีนะคะพันตำรวจตรีเนี่ย
ไม่ใช่คนที่ดู มีบทบาทที่สุด คือคนนี้ก็จะตั้งข้อหาผมในดาบวรพลบอกว่าตั้งข้อหาหนัก
ถ้าข้อหาหนักพันตีนี่ก็ก้มใส่แว่นเลยจะตั้ง
กดคอมผมก็รู้จะตั้งผมรู้ที่ตั้งหรือไม่ตั้งเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาอยู่ในวงการนั้นแล้ว
โดนจับโดนเงี้ยไม่เคยโดนจับมาก่อนก็กลัว อ่าอ่า
แทงบางมือเครียดเขาบอกจะแทงเดี๋ยวเลือดไหล

กลัวไปอยู่อย่างนั้นไม่เคยโดนไม่เคยโดนจับมาก่อน

คนที่ยศพันธมตรีเนี่ยเป็นคนบอกว่าให้ตั้งข้อหานัก

ดาบวรพลเป็นคนบอกให้ตั้งข้อหานะคะ

แล้วยศพันธมตรีทำหน้าที่อะไรตอนนั้นคะ

แต่วันนั้นเขาไม่พูดอะไรเขาก้มอย่างเดียวเลย

มาที่พูดถึงชื่อดาบวรพลเนี่ยคือ
เขาทำหน้าที่ลักษณะไหนบ้างคะ?
คือพูดแบบว่าพูดจาไม่เพราะด้วย

เขาก็นั่งดูเชิงกันดูเชิงกัน

ตกลงตกลงคิดว่าทำไม

ตรงนี้ครอบครัวผมผมก็ไม่ทราบกันเพราะว่า
ผมมัวจะขายของอยู่วันนั้นวันที่เกิดเหตุมัวจะขายของอยู่
คือเคยนั่งคุยกับลูก

เออทำไมทำไมถึงเลือกเป็นบ้านนี้

ผมก็ไม่ทราบกันตอนนี้ผมก็ตอบไม่ได้ตอนนี้

ไม่มีหมางใจอะไรกันหมากงหมากัดอะไรไม่มี

ไม่หมายถึงไอ้เรื่องจะเป็นเรื่องหมากัดเรื่องลูกชายทะเลาะกันเรื่องคือ
คิดอยู่ว่าเรื่องมันจะโยงมาจากลูกผู้ชายยังไงก็ไม่รู้

เรื่องลูกชายมันมีน้ำหนักแค่ไหนคะ?
คือน้ำหนักเนี่ยคือกรณีนี้ผมก็
เราตอบไม่ได้น้ำหนักความน้ำหนักตอบเราก็ตอบได้ว่า
หนึ่งมันมีมันเคยทะเลาะกันมาก่อนมันก็ต้องมี

ตอนที่ทนายรณรงค์สอบอาจจะไม่ได้ว่าสอบ
เรียกคุยกับคุณพ่อเนี่ยคือคิดว่าสาเหตุมันมาจากอะไรอะ อืม น่า

อาจจะมาจากสายสายข่าว

คือข้อมูลข่าวข่าวกองของเขา

ชี้ผิดเป้าแล้วมาค้นแล้วมันไม่เจออะไร

ก็โดยหลักการก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่คุณจอมขวัญเข้าใจไหมว่า
วันนั้นที่มาค้นเป็นเวลากลางคืนเป็นเวลายามวิการ
เขาฟ้องกลับตายหาเออขออภัยฮะเขาฟ้องกลับลำบากเลยนะครับถ้าอย่างนั้น เอาแต่นี้มันไม่ยิ่งกว่าเหรอ?

มันก็ต้องทำต่อให้สุดเส้นทางเขา

ดิฉันเข้าใจถูกไหมคือ ที่ทนายรณรงค์กำลังจะบอกคือ

ไม่ได้ตะเวนไปรีดทรัพย์กันโชคทรัพย์หรอก
แต่ผิดเป้าเหรอ
ผมคาดว่านะผมคาดว่า
อ้าว แล้ว แล้วที่บอกไปเจอ
พอหลังจากที่มันผิดเป้าแล้วเนี่ยเขาไปทำวิธีอะไรต่อนั่นแหละ

อ่า
น่าจะเป็นเรื่องบาดหมางในอดีตใดทุกกรณี

คือที่คุณพ่อให้ให้ข้อมูลไว้ในข่าวเนี่ยนะคะ

ลูกชายที่บาดหมางกระดาบคนหนึ่งในในในชุดนี้เนี่ย

ยังจำไม่ได้เลยนะมันไม่น่าจะใช่แล้วไหมพ่อ
พอเรามัวแต่ขายของผมไม่สนใจเรื่องชาวบ้านผมไม่เคยส
ไม่แล้วเรื่องที่มีเรื่องกับลูกชายคุณพ่อเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนคะ
ใหญ่พอที่ทำให้บาดหมางกันไหมอะ

เขาเคยมาถามผมอยู่เรื่องนี้
เขาถามผมว่ารู้จักกับลูกพี่เขาได้ไง
ตอนนี้ผมให้ยศใหญ่ไปคุย

เขาบอกว่าห้ามไอ้คนนี้เขาเลยบอกว่ามาถามผมว่าทำไมรู้จักลูกพี่ผม
เดี๋ยวให้คุยเรื่องคดีตอนนี้หรือคุยเรื่องสมัยคดีลูกคะ

ที่เขาเลยมาถามผมว่ารู้จักลูกพี่เขาได้ยังไง
ผมบอกผมรู้แต่ผมไม่อ้างชื่อคนที่มาคุยผมไม่อ้าง

คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตถูกไหมคะ

ตอนสมัยที่ขึ้นโรงพักกันกรณีลูกชาย

คือที่เคยมีเรื่องกันเพราะว่าดาบคนหนึ่งเปิดร้านเกม

หลานเขาเอาไฟแช็กเผาหัวเผาหัวเผาผมอะ นายดาบ หลานหลาน อ่าเอาไฟแช็กเผาหัวลูกชายอะแล้วไงต่อ เสร็จแล้วก็พอนั้นก็มีเรื่องทะเลาะกันนะก็เลยก็อุ้มลูกผมไปกระทืบ อุ้มลูกคุณพ่อไปกระทืบ ดาบดาบคนนี้กระทืบเองเหรอ ใช้ลูกน้องที่เป็นตำรวจเหรอ ครับกระทืบ คือใช้ลูกน้องเขา คือไม่รู้

อยู่แค่ ดาบผมก็ยืนอยู่ที่เขาก็ทืบลูกผมอยู่ ค่ะ ทีนี้เขามี

ผมย้อนถามว่าทำไมใครเอาเด็กมาตีอย่างเงี้ย อืม

ตอนนี้พอขึ้นโรงพักเสร็จผมบอกผมบอกที่โรงพักว่า
หนึ่งเอาไอ้คนที่ทำร้ายลูกผมมามาดูสิ

เขามีพ่อมีแม่หันหน้ามาคุยกัน

ผมบอกของเสียหายเนี่ยผมรับผิดชอบ

เขาบอกสีเดียวกันแขกรู้ตำรวจโรงพักคือยอมกันแล้วกัน

เดี๋ยวนะ ลูกชายคุณพ่อหลับ หลานเขาหลานดาบเอาไฟแช็กลนหัว ครับ
แล้วแล้วทำไมเอาลูกคุณพ่อไปกระทืบ
คือลูกตำรวจเขาลูกตำรวจในโรงพักนั้นก็ไปทืบหลานเขาทีนึง
แล้วลูกตำรวจคนนี้เป็นอะไรกับเพื่อนลูกชาย
เพื่อนลูกชาย ครับ ครับ เหมือนกันอะเพื่อนลูกชาย เป็นลูกตำรวจ เหมือนกัน
แล้วดันไปไปกระทืบหลานเขาหลานดาบเขา
ทีนี้เขาก็เลยเอาลูกคุณพ่อน่ะ ไปกระทืบ
กระทืบทีนี้เรื่องที่ขอไว้ก็คือว่าสีเดียวกัน

คนหนึ่งก็หลานคนหนึ่งก็ลูกตำรวจใช่ไหมคะ
แล้วเรื่องจากตอนนั้นถึงตอนนี้คุณพ่อพอจะจำได้ไหม?

ก็มันก็ตอนนี้ก็
คือบอกไม่ได้ว่าเกินห้าปีเราไม่คือทั่วนี้เราอยากจบ

เหมือนวันที่เกิดเหตุผมยังไม่เอาจะ
คือที่ฉันถามไม่ใช่อะไรค่ะคือกำลังจะถามเพื่อหาว่า
ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะความแค้นส่วนตัว

ที่ครอบครัวคุณพ่อหรือ
อันนี้เป็นลักษณะการต้องข้อสังเกตในลักษณะของกึ่งเก่าหาเขานะคะ
หรือมีชุดตำรวจแบบนี้ไปทำหลายกรณีอยู่แล้ว
เพราะเอิญมาแจ็คพอร์ตโดนครอบครัวคุณพ่อ

จริงผมว่าทางท่านกรรมการที่สอบนั้นน่าจะมีคำตอบแล้วแหละ

น้ำหนักมันไปทางเรื่องส่วนตัวแก้แค้นกัน
หรือว่าน้ำหนักมันไปเพราะว่ามีตำรวจนอกลู่นอกทางคะ
ตอบไม่ได้เลยครับเพราะว่าต้องฟังจากฟังทางฝั่งเขา
เขายังไม่ชี้แจงเลยตัวคนที่ถูกกล่าวหายังไม่ชี้แจงเลยยังไม่
ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยเนี่ยตัวผมแล้วประวัติของสี่คนที่เป็นพลเรือนที่ไม่ได้เป็นตำรวจ
อันนี้ชัดเจนไหมว่าคือแบบกระเตงกระเตงกันไปกับชุดนี้ตลอดหรือว่ายังไงมาเจอกัน
ข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในชุดการสอบวินัยหมดแล้วแหละ
ตอนที่เราพูดอยู่คือวินัยล้วนเลยนะ
ที่จะรอตอนนี้คือวินัยล้วนส่วนอาญายังแน่
อาญาก็มีการสอบไปเบื้องต้นแล้ว ค่ะ

เพราะว่า ทั้งชุดเลยนะคะ

เป็นสังกัดกองบังคับการไง

นึกออกไหมคือทุกอย่างมันดูเหมือนกับ

ครับทุกวันนี้ไปถามใครไม่มีใครอยากคุยกับผมในเรื่องนี้

งั้นดิฉันพักก่อน เริ่มไม่อยากคุยแล้ว

ในส่วนของผู้ที่เคยเป็นเหยื่อนะ

ลักษณะที่เขาเล่ามันเป็นอย่างไรนะคะ

มันจะเป็นคดีในลักษณะแบบไหนนะ ครับ

จะ ตั้งใจจะกันโชคทรัพย
หรือหรือรีดไถจริงเนี่ยนะคะ คือมันคือมันต้อง

อาจจะต้องมีเชื้อมากกว่านี้

นี่มันยังไงอะมันมันมาเกิดได้อยู่ดี

ผมมองว่าเขาเข้าผิดที่

ใช่แต่ว่าเราบางทีเราอาจจะต้องรู้ว่าแบบเอ๊ะคนในระแวกเรา อันตรายไหมมี ใครติดไหม มีใครส่งไหมมีใครขายไหมอย่างเงี้ยคุณพ่อเหมือนแบบเอ๊ะแถวบ้านเราเราต้องรู้ไง ได้ข่าวไหม เออเออ เออไม่ได้ผมผมตอนนี้ผมไม่มีเวลาไปยุ่งเรื่องนั้นเพราะมัวแต่ขายของผมเข้าบ้านสายนะ เปิดร้านบ่ายสามบ่ายสามโมงกว่า เสร็จ ผมก็ไปยกยกของยกอะไรกว่าจะเสร็จสี่ ห้า อืม อ่า อ่า
โมงก็จะขึ้นบ้านก็เจ็ดโมงแปดโมงขึ้นบ้านได้จ่ายตลาดเสร็จเจ็ดโมงแปดโมง

คุณพ่อเองคิดว่าเรื่องนี้ที่มาได้คือเข้าผิดบ้าน
หรือว่าแค้นส่วนตัว

ผิดบ้านเพราะฉะนั้นตัดประเด็น
ตัดประเด็นไปแค่แบบเรื่องลูกชาย

มันไม่น่าจะอยู่ดีทิ้งช่วงไปแล้วมาเกิดปีนี้ป่ะคะ

เพราะคนเรามันมีความเห็นตัวมันต้องมี คือคือวันนั้นอะ

มียาเสพติดทำบันทึกของกลางจับกลุ่ม

อันนี้ก็จบแล้วไปว่ากันในกระบวนการศาล
ไม่ยัดไปให้ไปสู้กันในศาล
แต่ปรากฏว่าณวันนี้มันไม่มีการตั้งข้อเก่าหา

คือตามปกตินะถ้าไปถ้าสมมุติมันมีเป้าอยู่แล้วตำรวจชุดชุดสืบไปเนี่ยนะคะ

ก็ว่าไปตั้งข้อเก่าหาจับทำแผนอะไรไปถูกไหมฮะ

คือคือต่อให้เจอยาก็จะไม่โดนเรียกอยู่ดีถูก

ตำรวจเขาไม่เรียกรับเงินนะโดยปกติอะ มัน

ก็ให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้

ไม่ใช่แต่สมมุติถ้าจะทำอะ

เอาเป้าที่มันมีเชื้ออยู่แล้วรู้ป่ะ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

ว่าเดี๋ยวไม่ใช่มากลายเป็นกล่าวหาเขาใหญ่เลยนะ
เท่าที่เขาเล่าโครงเรื่องเหมือนกันไหมคะ?
คือถูกเจอถูกจับ
พาไปค้นบ้านเจอของกลาง อืม

ที่ติดต่อมาแล้วเป็นเรื่องจริงเหมือนกันเนี่ยนะคะ

สถานสถานเที่ยวกลางคืน

เอาเฉพาะชุดนี้นะคะชุดที่ถูกกล่าวหาอยู่เนี่ย

คือตามข่าวไม่มีแล้วก็ยังปฏิเสธอยู่
แต่จริงแล้วมันมันมีคนพยายามติดต่อเข้ามาบอกไหม มีคนพยายามติดต่อเข้ามาบอก ผมก็พยายาม
จะให้พวกเขาเนี่ยแสดงตัวโดยโดยต้องไปให้ถ้อยคำกับตำรวจอะคือถ้าไม่ให้

จริงเท็จยังไงเอาพยาหลักฐานเข้าไป
ผิดไม่ผิดไม่รู้แต่ต้องไปให้ตำรวจจะได้รู้ว่ามันมีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้น
อีกทางหนึ่งคือตรวจสอบด้วยว่าเรื่องที่กล่าวหาตำรวจชุดนี้มันจริงหรือเท็จ

ไม่งั้นเนี่ยพอเรื่องมันอยู่นอกสำนวนคดีเรื่องนอกการสอบสวนเนี่ยมันก็จะมีแต่ปรากฏในหน้าสื่อ
แต่ในทางกฎหมายมันไม่ได้เข้าไปในสำนวนด้วย
แต่ดูลักษณะการดำเนินการของไม่ว่าจะเป็นนครบานนะคะ
หรือนครบันหนึ่งหรือว่าสนพญาไทยพื้นที่เอง
ก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะคุณพ่อใช่ไหม
เอาใจเรารู้สึกก็ไม่ได้ช้านะ

คือกรณีอย่างนี้ไม่ผม

เพราะว่าผมก็กลัวเขาก็ช่วยกัน
พูดอะไรเข้าหูหรือเปล่าคะ ก็ พูดถึงนะก็มีนิดหน่อย
ออกจากราชการไว้ก่อนครับอ๋อครับพูดว่าอะไร?
ไม่อยากไปออกสื่อเลยครับ
แต่คือคำพูดเขาทำให้เรากังวลว่าจะช่วยกันหรือเปล่า

ส่วนคดีอื่นถ้ามีคนที่ติดต่อเข้ามากับทนายรณรงค์แล้วมีจริง

คงต้องเปิดเผยตัวนะคะแล้วก็ออกมาให้ตรวจสอบกันเดี๋ยวจะกลายเป็นกล่าวหาเขาเข้าไปอย่างเดียว

หมดเวลาของรายการยังไงขอบคุณคุณพ่อ
พรุ่งนี้ถ้ามีรายการสงสัยเชิญคุณพ่อมาอีกแต่พรุ่งนี้ไม่มีรายการ ไม่มีเวลาผมตอนนี้ผมต้องเปิดร้าน ครับถ้าถ้าคุยทางโทรศัพท์ อ๋อไม่ต้องมาแล้วเนาะ

ผมมาทุกวันได้เลย โอ้ยอย่ามาแย่งงานกัน ขายให้รวยแล้วขอบคุณทั้งสองท่าน
เพราะว่าพรุ่งนี้ถามตรงหยุดอีกหนึ่งวัน
เชียร์วอเล็กบอลกันนะคะมาอีกทีวันจันทร์หน้าเลยค่ะ